มีโชเฟอร์รถบัตรคันหนึ่งก็อายุเยอะแล้วครับขับรถบัตรไปช่วงแบบโพเพโพเพหน่อย
จังหวะหนึ่งคุณผู้ชมครับเหมือนแกโดนฝั่งตรงข้ามไฟแยงตา
แกมองไม่เห็นนู่นรถครูดตกไปเลย นี่ฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ โอ้โห
เหตุเกิดที่บริเวณอุโมงทางลอดถนนสายเลี่ยงเมืองครับที่พิศนุโลกนะเป็นรถบัส หกล้อคันนี้ครับ
จะตกอุโมงอยู่แล้วอะโอ้โหนี่ฮะคาอยู่แบบนี้ครับ
คนขับคือคุณลุงมานิดอายุเจ็ดสิบปีบอกว่าผมอะนะ ขับรถบัสไปส่งคนงาน นะครับที่พิจิตร
แทนคนขับประจำเขามาแทนเขาจากนั้นกำลังจะขับกลับบ้านที่อำเภอพรมพิราม
ขับมาคนเดียวครับ พอถึงจุดนี้โอ้ยไม่ชำนาญทางไม่รู้มันมีอุโมงค์เป็นทางเบี่ยงอะไรยังไงหรอก
แล้วตอนนั้นมันมีรถจักรยานยนต์ขึ้นอุโมงมากับรถยนต์แล้วเหมือนไฟเขาเปิดไฟสูง
แล้วมองไม่เห็นว่ามันคือมันมีแง่งแบรีเออร์ของทางลงอุโมงคุณผู้ชม
ขึ้นไปค้างเตออยู่แบบนี้ครับตอนนั้นตั้งสติทำไงดีไม่กล้าเหยียบเบรกถ้าเบรก
มันจะคว่ำไหมอะไรยังไงประคองประคองไป เนี่ยขึ้นไปตามขอบอุโมงไหลไปประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร
โชคดีไม่ตกอุโมงโชคดีรถไม่คว่ำไม่บาดเจ็บแล้วสิ่งสำคัญคือ
นอนเฝ้ารถตัวเองแบบนั้นทั้งคืนรอรถยกที่มาจากพรมพิรามมาช่วยยกออก
นะฮะโอ้โหอะฟังเสียงลุงกันหน่อยแล้วกันฮะ
ไอ้มอไซค์มันเปิดไฟสูงครับ เปิดไฟสูงขึ้นไปจะเงือกแล้วก็ไอ้รถเก๋งก็เปิดไฟสูงไปอีกมาจากตรง เปิดไฟสูงมา
พิจิตรไปส่งคนงานมาครับ แล้วตอนแรกว่าเลี้ยวซ้ายเบี่ยงมาอย่างนี้เหรอ
หรือยังไง อ่าเลี้ยวซ้ายเบี่ยงมาก็นี่มันมาขึ้นในตรงนั้นปึ้งครับลูกล้อมันหักไม่ไหวไหลมาเลย ครับ มันไหลมาเรื่อยๆเลยเหรอเนี่ย โอ้
ผมนึกว่ามันตะแคงตั้งแต่ต้นมาเลยเหรอครับ ครับแล้วมันเบรกไม่ได้
เบรกเรากลัวจะล้มไง ถ้าเบรกก็มันอยู่มันกึ๊กไปมันจะล้ม
แกก็เฝ้านั่งรอรถยันเช้าจนล่าสุดก็มีการมาเคลื่อนย้ายรถของลุงแกไปแล้ว
การจราจรก็เป็นปกติแล้วนี่เนี่ยเห็นไหมพอไม่ชินทางมันจะเป็นแบบเนี้ยใช่เออ
ต้องดูให้ดีมันมีแบบแท่งเบรีเออร์ทางลงอุโมงด้วยนะใครขับผ่านไปก็ระวังให้ดีแล้วกันนะครับ